ครับ แล้วก็ยืมเงินพวก
อะไรพวกหมู่บ้านชุมชนหมู่บ้าน
ตอนนี้ประมาณสามแสนกว่าบาท ขายที่ก็แสนแสนสองครับ
ท้อครับท้อจนไม่มีที่จะไปผม จนคิดว่าผมอยู่ๆผมจะจะได้เข้าคุกฟรีๆ
เพราะว่าผมก็ไม่ขับรถก็ไม่เป็น
แล้วระยองผมก็ไม่เคยมา
แล้วมามาระยองวันแรกคือตำรวจเอาผมมาที่บ้านค่าย
เขาบอกว่ามันชื่อเหมือนกันสี่คน
แล้วพอนั้นเขามาจับเอาแต่ผมมา
แล้ว คนอื่นไม่ได้มา ไม่ได้จับ
แล้วก็ยายที่เจ้าทุกข์แต่แฟนเขาตายแต่
แต่เขาเป็นแฟนสามีเขาตาย
แต่เขาเอาตำรวจไปเอาตัวเขามาชี้ตัวผม

แล้วเขาก็ไม่แน่ใจเขาก็ไปเอาลูกน้องเขามาอีกคนนึง

ตัวใหญ่กว่านี้ท้วมกว่านี้ขาวกว่านี้
อายุยังเล็กประมาณสิบแปดปี
ตอนนั้นเขาบอกกังวลทุกสิ่งทุกอย่างครับ

เรื่องผมจะไปยังไงมายังไง
ใบขับขี่ผมก็ไม่มีรถผมก็ไม่มี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมฟังอยู่เนี่ยคือคุณลุงอุทัยนะคะ
คุณลุงอุทัยเล่าเรื่องในช่วงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เกิดตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แต่ว่ามันกินระยะมา สิบ ปีกว่านะคะ
มาถึงเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ต้นปี ที่แกเจอหมายจับ
แล้วพอเจอหมายจับเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องไปรายงานตัวเรื่อย
นั่นจึงเป็นเหตุให้ทำให้ต้องขายที่นะคะทำให้ต้องเป็นหนี้ แล้วก็เสียเวลา
ทีนี้เรื่องนะตอนนี้ที่มันมาปูดตอนนี้เนื่องจากว่า
หลังจากที่ไปร้องเรียนหน่วยงานต่างๆแล้วจริงๆหลายหน่วยงานรับทราบแล้วนะคะคุณผู้ชม
แต่คุณลุงมองว่ามันเงียบ พอรู้สึกว่าเรื่องเงียบ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเดินเรื่องเนี่ยเดินไปถึงไหน จะเรียกว่าช้าก็ได้
ในมุมของคนที่ร้อนใจเนี่ยนะคะแกก็เลยมาร้องสื่อ
เพื่อที่จะผมทำยังไงดีจะกระตุ้นยังไงดีเรื่องตกลงมันเป็นยังไงแล้ว
ไปถึงไหนแล้วเพราะว่าร้อนใจนะคะ
ทีนี้จะบอกคุณผู้ชมว่าคือเรื่องมันเกิดถ้าเราจำสองช่วงคือช่วงปีสี่
ครั้งหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นมีรถชนกันแล้วก็มีผู้เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็มีการออกหมายจับ จริงก่อนนั้นออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหานะคะ
แล้วก็หมายจับเนี่ยออกในระยะเวลาสิบกว่าปีเนี่ยแล้วมาจับเมื่อปีหกศูนย์
เพราะฉะนั้นห่างกันประมาณสิบกว่าปีเนี่ยนะคะทำให้เหตุการณ์นี้กลับมาใหม่
แล้วเจ้าตัวก็รู้สึกเดือดร้อนแต่ที่ว่าเดือดร้อนตั้งแต่หกศูนย์อะ
ก็เพิ่งมาร้องสื่อในปีนี้นะคะหกสองเกือบจะสองปีเต็มแล้ว
บอกคุณผู้ชมไว้ตั้งแต่ต้นรายการก่อนเลยว่าเราตรวจสอบไปที่ตำรวจสภพื้นที่
ที่เกิดเหตุเมื่อปีสี่แปดนะคะอยู่ในจังหวัดระยองนะคะ
คือท่านให้ข้อมูลได้แต่ขอยังไม่ให้สัมภาษณ
เพราะว่าเรื่องนี้จริงแล้วเนี่ยไปอยู่ในขั้นตอนของอายการนะคะ
เราก็ขอตรวจสอบไปที่อายการจังหวัดทางอายการจังหวัดก็ให้ข้อมูลได้บางส่วน
แต่ก็บอกว่านะตอนนี้ขั้นตอนของอายการเนี่ยอยู่ที่อายการภาค
ไม่ได้อยู่ที่ระดับอายการจังหวัดแล้ว
จังหวะที่รอเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้คุณลุงรู้สึกว่า
แล้วผมเอาไงเอาไงต่อดีช้าแล้วก็เลยมาร้องสื่อ
วันนี้ตรงเป๊ะเลยคุณผู้ชมค่ะไม่ได้เจอกันนาน
ยังนึกถึงอยู่เลยเอ๊ะทำไมวันนี้ไม่มีคดีให้อาจารย์ท่านนี้วิเคราะห์
นี่ตรงเป๊ะเลยค่ะเรื่องของอายการด้วยนะคะ
รองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงานอายการสูงสุด

อาจารย์ตรวจสอบให้แล้วด้วยก่อนมาออกรายการเรา
ก็ถามน้องอายการเขาว่าเรื่องราวเป็นมายังไง
เพราะจริงนโยบายของสำนักงานอายการสูงสุดเนี่ย
ก็พูดเสมอว่าประชาชนเข้าถึงเข้าถึงสอบถามได้
ถ้าตัวผู้เสียหายตัวผู้ต้องหานั้นเข้าไปสอบถามได้
แต่บางทีท่านอายการบางท่านก็ไม่อยากจะให้เป็นข่าว
แต่ว่าก็เลยลองถามเพื่อจะได้ทำความเข้าใจกับชี้แจง
คนที่บอกว่าเสียค่าใช้จ่ายเดินทาง

ค่ะอาจารย์ค่ะงั้นตอนเบื้องต้นของรายการขอคุยกับคุณอุทัยก่อน ให้คุณอุทัยได้เล่าเรื่องให้ระบายด้วย ให้เล่าเรื่องมาทั้งหมดก่อนนะคะ ครับ ได้ได้ได้
ว่าเกิดอะไรขึ้นชีวิตช่วงสิบกว่าปีจนถึงปีนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ

คุณอุทัยศรีมานะคะคุณอุทัยสวัสดีค่ะ

คุณอุทัยตอนนี้ตอนนี้นี่อยู่อยู่ที่บ้านเราอยู่ที่อุบลหรือว่าอยู่ที่ระยองนะคะ

เพิ่งกลับมาถึงเมื่อเช้าเนี่ย
ตอนตีตีสี่ครับ มาจาก ระยองตอน ตีสี่

คือที่ไประยองรอบนี้คือไปรายงานตัวเหรอคะ
ไปถามเรื่องร้องทุกข์นี่แหละครับที่กับอายการที่ระยองครับ
ไปร้องทุกข์กับอายการจังหวัดที่ระยองใช่ไหมคะ
ครับว่ามันเรื่องราวของผมมันไปถึงไหนมันนานแล้วมันจะสองปีแล้ว

แล้วได้พบอายการจังหวัดไหมคะคุณอุทัย

คุยกันบอกว่าเขาก็บอกว่าเขายกฟ้อง
บอกว่าจะให้ส่งสำนวนไปที่สถานีบ้านค่ายให้เขาส่งสำนวนเข้าอะไรที่ตำรวจสันติบาลภาคสองหรือว่าอะไรนี่แหละชลบุรีครับพิจารณาคดี
ว่าจะทำเรื่องส่งไปให้ตำรวจใช่ไหม

ส่งไปแล้วตอนนี้ตอนนี้อายการบอกไหมคะว่าตอนนี้
เรื่องของคุณอุทัยเนี่ยอยู่ที่ตำรวจหรืออยู่ที่อายการคะ

อยู่ที่ ตำรวจ ส่งไป หาตำรวจแล้วแล้วตำรวจจะส่งไปที่หา

ให้เขาพิจารณาคดีแล้วเขาก็จะรอคดีว่าเขาตำรวจ
สันติบาลภาคเขาจะฟ้องผมหรือไม่ฟ้อง
ท่านอายการบอกไหมคะว่านานไม่นานคะกว่าจะได้รู้เนี่ยค่ะ
เขาบอกว่ามันบางทีมันก็นาน
เป็นสองปีสามปีสี่ปีห้าปีแล้วแต่เขาบอกอย่างนี้
เป็นปีเลยเหรอเป็นหน่วยปีเลยเหรอคะ
เขาบอกว่าบางทีมันก็เร็วบางทีมันก็นานเขาบอก
เขาบอกว่าอย่างนี้เขาก็ไม่เจาะจงหรอกว่ามันจะนานหรือไม่นาน

มัน นานหรือไม่นานแต่บางทีมันก็สี่ปีห้าปีบางทีก็ปีกว่า

มันแล้วแต่บอกไม่ได้บอกไม่ได้ว่าเร็วช้าเนอะ
ค่ะคุณอุทัยเอาอย่างนี้คือรอบนี้ที่เราอยู่บ้านที่อุบลแล้วต้องเดินทางไประยองเนี่ย
ไม่ใช่ไปรายงานตัวแต่ไปถามว่าไปถึงไหนแล้ว

คือคือตั้งใจไปถามเองเลยเหรอคะ
ก็คิดว่าผมตอนแรกผมถามนักข่าวผมเข้าหานักข่าวรถปลดทุกข์ผมไม่มีที่จะไป
รถปลดทุกข์รายการที่ไทยรัฐนี่แหละ
ผมค่ะพอถามเขาก็ให้ผมโทรไปหาที่อายการที่ระยอง
นัดกันกับผมว่าผมจะมีเรื่องจะพูดด้วยคุยด้วยเรื่องส่วนตัวเล็กๆน้อยๆผมบอก
แต่ผมยังไม่บอกว่าทางรถปลดทุกข์จะไปหาทางนักข่าวจะไป

ผมผมยังไม่ได้บอกทางทางอายการครับ
ผมผมบอกว่าผมจะมีธุระจะคุยด้วย
ค่ะ แค่นี้ผมบอกที่อายการนะ
ทีนี้ไม่เป็นไรคือจะบอกว่าที่ครูอุทัย
คือคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้จริงเนี่ยเปิดโดยรายการรถปลดทุกข์ของไทยรัฐนะคะ
รับเรื่องร้องเรียนเอาไว้ใช่ไหมคะ

แล้วก็ไปช่วยสัมภาษณ์คนนั้นคนนี้ที่เกี่ยวข้องกับคดีให้ด้วยนะคะ
ทีนี้คุณอุทัยอย่างนี้ก่อน
คือถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี สองพัน
วันที่เกิดเหตุคือสิบมิถุนายนอันนี้ตามสำนวนนะ
ตอนนั้นเนี่ยเกิดเหตุอุบัติเหตุรถชนกันเป็นรถอีแตนกับรถมอเตอร์ไซค์
แล้วมีคนเสียชีวิตด้วยหนึ่งคนแล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่งคนนะคะ
ทีนี้เรียนจะถามว่าตั้งแต่ปีสี่แปดเนี่ยนะคะ จนกระทั่งก่อนจะมาถึงปี
ช่วงสี่แปดถึงหกศูนย์เนี่ย คุณคุณอุทัยคุณอุทัยต้องทำอะไรบ้างคะ
ตอนเหตุเกิดใหม่ผมก็ไปทำงานอยู่เพราะว่ามันเขาบอกว่าเขาเขาจะเคลียร์กันเองเขาเขาเคลียร์กันเอง
เสร็จแล้วผมก็ยังทำงานอยู่ที่ปฐุมที่มินบุรี
ผมพักอยู่ที่มินบุรีแต่ไปทำงานอยู่ที่ปฐุม

ก็ไปทำกันอยู่กับกันหลายคน
แต่เพื่อนบ้านผมนั่นที่ไปทำด้วยกันที่รู้รู้กันมี
มีอยู่สองคนสามกับผมที่ทำด้วยกัน

แล้วทำเสร็จแล้วผมก็ไปไปมามา
ผมก็ขึ้นมาบ้านบ้างลงไปทำงานที่วัดโน้นบ้าง

คือเหตุที่เกิดรถชนกันเนี่ยนะคะ
แล้วมีคนเสียชีวิตเมื่อวันที่สิบหกมิถุนายนสี่แปดเนี่ย
วันที่เกิดเหตุคุณอุทัยอยู่ไหนคะ
ผมอยู่ที่ปฐุมทำงานอยู่ที่ปฐุมครับ
คุณครูไทยทำงานอะไรจ๊ะขออภัย

แล้วตอนนั้นนะเอาช่วงนั้นนะคะ
ช่วงนั้นเนี่ยไปทำงานอยู่ปฐุมเนี่ยนานไหมคะ
มันก็ไปอยู่นานเหมือนกันครับ
มันไปมามาปีหนึ่งสองปีหรือสาม

วันผมก็กลับลงไปทำงานนะ อ่า
ไปกลับนะว่าไปทำอยู่นู่นได้ห้าเดือนหกเดือน

ค่ะ คือก็อยู่ก็พักมีนบุรีกรุงเทพอะนะ
แต่เราไปทำงานไซส์งานเราอยู่ที่ปฐุมเนาะ
พอเราไปทำงานเราพักที่มีนบุรีกรุงเทพเนี่ย
แล้วเวลาเรากลับบ้านเราก็กลับขึ้นอุบลเลยใช่ไหมคะ
กลับมาก็มาหา กลับมาภูมิลำเนาครับมาพักผ่อนสัก

ไม่เคยฉลบไประยองเลยใช่ไหมชีวิตเนี่ยค่ะ ไม่ไม่เคยได้
ว่าตำรวจเอาผมไปเท่านั้นแหละวันแรกผมผมเจอระยอง
ก่อนหน้านั้นไม่เคยไปเลยครับชีวิตไม่เคยไปเลย

มัยที่กล่าวหาผมว่าผมขับรถชนคนตายผมก็ไม่เคยเจอ
แล้วก็ไม่เขาบ้านเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้ผมก็ไม่เคยเจอ
ได้ได้ยินชื่อเขาที่หมายที่เขามาเรียกผมนะ
ทีนี้เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้น สิบหก มิถุนาสี่แปด แล้วมีคนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คือเหตุเกิดมิถุนาแล้วคุณอุทัยเนี่ยได้หมายได้หมายจากตำรวจเนี่ยได้ตอนเดือนไหนคะ
วันที่สามพฤษภาครับที่สามพฤษภา

แล้วแล้วเราได้หมายตอนเดือนไหนนะ
เอาแค่เดือนไม่ต้องวันที่ก็ได้จ้ะ
หมายมาเรียกตัวใช่ไหม ใช่

วันวันที่สามนะครับ
ไม่น่าใช่ปีสี่แปดหรือเปล่าค่ะ
จำได้แน่เลยปีสี่หก
ผมบอกตรงตรงครับ แต่สำนวนมันมามันมาสี่แปดครับ
หมายถึงในเอกสารมันเขียนที่สี่แปดใช่ไหมจ๊ะ ครับแต่แต่ ในปีเกิดเหตุในปีสี่หกครับ
อ่าเดี๋ยวเอาใหม่ สาม สามพฤษภาสี่หกครับ
แต่ในใบสำนวนมามันมันเป็นสี่แปดครับผมผมก็ยังพูดกันอยู่เลย
เอาเดี๋ยวยังไงเนี่ยเพราะว่าเราเนี่ยนะคะ
ที่เราที่เราได้ข้อมูลมาเนี่ยเหตุมันเกิดมิถุนาสี่แปดนะแต่ทีนี้
ที่คุณอุทัยบอกเนี่ยคือเหตุมันเกิดสี่หกเหรอคะผมจำไม่ผิดว่ามันเป็นสี่หก
แต่สำนวนมันมาหมายสารมาเป็นมันเป็นสี่แปดผมเอ้า เอาไม่เป็นไร
ครับ ไม่เป็นไรเอางี้ดิฉันเอาดิฉันเอาตามที่คุณอุทัยจำได้ก่อนแล้วกันเนาะ
เอาตามที่ตัวครูอุทัยจำได้ก็คือว่าเรารู้ตัวว่าเราโดนกล่าวหาว่าขับรถชนคนตายเนี่ย
ตอนปีสี่แปดใช่ไหม อ่าพอหมาย มา มาอ่ายังไงจ๊ะ ครับ ไม่มัน มัน มันมันเป็นสี่หกครับ
แต่ว่าผมผมมาดูสำนวนที่เขาจับผมไปมันเป็นเป็นสี่แปด มันไม่ตรงกันกับที่ผม อืม
วันที่วันที่เกิดเหตุตอนแรกหมายหมายสารไปวันแรก อ่า เอางี้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเรื่องวันที่ไม่เป็นไรเพราะว่ามันอยู่ในเอกสารอยู่แล้วนะ
เดี๋ยวเราตรวจสอบละเอียดได้เดี๋ยวฉันถามแบบนี้ว่าตอนที่เรารู้ตอนแรก
ว่าเราถูกกล่าวหาว่าขับรถชนคนตายเนี่ยคือ คือมันส่งมาแค่เอกสารอย่างเดียวเลยที่บ้าน
หรือว่ามีตำรวจมาหาที่บ้านคะ ตอนแรกมันปรายศนีย์มั้งผมผมก็ไม่ได้อยู่ครับ
มีแต่แฟนผมอยู่ผมก็ทำงานอยู่ที่ปฐุมน่ะ
แฟนโทรไปถามบอกว่าวันที่สามพฤษภาเนี่ยไปทำงานที่ไหน
นถามอ่าผมก็ทำผมก็บอกแฟนว่าก็ทำอยู่ที่ปฐุมอ่า
พูดจริงนะอยากโกหกแฟนแฟนผมถามอืมอ่าผมผมก็บอกแฟนว่า
ผมก็พูดจริงจริงอืมนี่ผมก็จะทำอยู่กับเพื่อนอ่า
ร่วมงานด้วยกันบ้านเดียวกันอยู่นี่ทำด้วยกัน อ่า
ถ้าว่าผมโกหกเอาผมยื่นโทรศัพท์ให้เพื่อนเขาพูดอ่า
เขาก็พูดให้ฟังเขาทำอยู่ที่เขาไม่ได้ไปไหนเขาบอกเขา
ยังไม่ได้บอกว่ามีหมายเรียกผมเขาเขายังเขาเขาถามล่วงหน้าก่อน
เขายังไม่มีบอกว่าไม่มีอะไรอะไรมาครับผมอ่าเขาตอนนั้นผมยัง
ผมยังไม่รู้ว่ามีหมายตอนที่แฟนผมโทรไปถามอ่าอ่า
เขาเขาถามเราก่อนเขาไม่บอกว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะ
เขายังไม่บอกแล้วพอทีหลังเขาบอกว่าถ้าอย่างนั้น
มันมีเรื่องความขาดบาดตายเขาบอกอะไรเหรอผมผมก็บอกว่าอะไร
มันมีหมายตำรวจมาหาเขาจะมาจับว่าหาว่าผมไปขับรถชนคนตายที่ระยอง
ผมก็เลยหัวเราะอ้าวจะไปได้ยังไงนี่ผมก็ทำงานอยู่นี่
แล้ว ที่หัวเราะนี่หัวเราะอะไร อ่า ผมก็โทรศัพท์ ให้คนโน้นคนนี้พูด
ถ้าไม่เชื่อผมก็พูดถามเขาดูนี่ผมก็ทำงานอยู่ด้วยกันอ่า
ตอนนั้นน่ะหมายหมายมาวันนั้นน่ะ อ่าไม่เป็นไรทีนี้
เรื่องมันค่อนข้างปีมันมันทิ้งกันยาวเนี่ยนะคะสรุปแล้วเนี่ย
คุณอุทัยก็ได้ไปเจอตำรวจใช่ไหมคะ ตอนนั้นผมผมว่าจะไป
เขาก็ให้ลงไป ฮะ ตอนนั้นผมว่าจะลงไปผมถามว่า แล้วผมไม่ได้ รู้จัก
คนที่เป็นตำรวจที่กรุงเทพที่เขาเขาชื่อสุเทพครับ อ่า
เป็นเพื่อนกับพี่สาวผม แล้ว ผมโทรหาพี่สาวบอกว่า อ่า
ผมมีเรื่องที่หมายสารมาแล้วโทรไปหาพี่เทพหน่อย
ให้พี่เทพเคลียร์คดีให้หน่อยผมเขาว่าหาผมหาว่าผมไปขับรถชนคนตายที่ระยอง
อ่า แล้วโทรไปถามเขาหน่อยเขาให้ให้เขาโทรถามทางระยองหน่อย
เทียบแล้วก็โทรไปที่ระยองที่ตำรวจระยอง อ่าแล้ว
แล้วเขาได้ความว่าไงคะอะไรนะครับแล้วเขาได้ความว่าไง
เขาโทรถามตำรวจที่ระยองแล้วได้ความว่าไงคะ เขาก็บอกว่าเขา
เขาไม่ได้ผิดนายอุทัยนี่ทำงานอยู่ที่นี่แหละ
แล้วเขาก็ถามพี่เทพว่าอ้าวคุณรู้เขาได้ยังไง
กับคุณอุทัย อ่า ไม่รู้ได้ไงเขาว่าอยู่ที่กับผมฮะ
กินที่ผมวันเสาร์อาทิตย์เขาก็มาพักอยู่ที่บ้านผม
อ่าอ่าคุณที่ตำรวจที่ที่ที่คนสุเทพเนี่ย
เขาก็พูดอย่างนี้ผมรู้จักดีเขาไม่ไปนี่ค่ะ
เขายังอยู่กับผมอยู่เลยเขาบอกอย่างนี้ แล้ว เหมือน อ่า
ตอนนั้นว่าผมว่าจะฟ้องกลับนะพี่พี่พี่สุเทพว่าจะฟ้องกลับนะ
มันมันไม่เป็นธรรมนะนี่คนทำงานอยู่ที่หนึ่งไป
หาว่าขับรถชนคนตายอยู่ที่หนึ่งผมจะฟ้องกลับนะว่าที่
ตำรวจเขาว่าที่พี่สุเทพ ค่ะแล้วตอนแล้วตอนนั้นเรื่องจบยังไง
พอให้ตำรวจเพื่อนพี่สาวคุยเรื่องจบยังไงตอนนั้นคะ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังไง
พอแต่ว่าผมจะพี่สุเทพว่าจะฟ้องกลับ
เขาก็บอกว่าอย่างนี้ได้ไหมไม่ต้องฟ้องกลับผมจะทำสำนวนให้มันจบมันสิ้นไป
มันยอมความกันไปแล้วแล้วไปได้ไหมเขาว่าอย่างนี้อ่าถ้าอย่างนั้น
สุเทพเลยมาถามผมว่าจะเอายังไงอุทัยจะเอาจะฟ้องกลับหรือไม่ฟ้อง
เขาร้องเขาไม่ฟ้องหรอกพี่ ขอให้มันเรื่องเรื่องเรื่องมันจบไป อ่า
ผมก็ดีใจแล้วผมผมไม่ฟ้องหรอก เพราะว่าผมก็ไม่มีอะไร อ่า
ผมก็หากินไปตามเกิดตามมีของผมผม อ่าคือคือจากตอนนั้นที่ที่คุณสุเทพ
ซึ่งเป็นตำรวจใช่ไหมคะคุยให้ คือเรานึกว่าเคลียร์จบแล้วใช่ไหมคะ ครับ
นึกว่าเคลียร์จบเขาบอกว่าผมว่าจะให้ผมไปเซ็นเอกสารอะไรอะไรไหม
อยู่ที่ระยองน่ะ ทางกับถามกันกับสุเทพนั่นแหละจะให้ผมลงไป เซ็นเอกสารอะไรไหมมี
ต้องลงมาครับมันเสียเงินเสียทองเขาบอกว่าอย่างนี้ทีนี้เสียค่ารถเสียเดินทางเสียเวลา
นิ่งเฉยเลย แล้วเขาเขาก็มาหาผมที่บ้านพัก ค่ะค่ะ
ผมก็ขอบคุณขอบคุณเขาที่เขาแนะนำ
ทุกอย่าง ค่ะคุณครูไทยดิฉันย่อเรื่องให้เพราะเดี๋ยว
จะไม่ได้เล่าช่วงปีหกศูนย์นะ จะบอกว่า
จากตอนนั้นที่เราคิดว่าน่าจะจบตั้งแต่ปีสี่แปด
เพราะเห็นตำรวจโทรคุยกับตำรวจแล้วบอกว่าเคลียร์ได้เนี่ย
คือจากนั้นถึงปีหกศูนย์เนี่ยก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยถูกไหมคะ

หกศูนย์ ผมก็ขึ้นมาอยู่บ้านมาทำไร่ทำนาอยู่บ้าน
ผมคิดว่าผมว่าว่าผมเป็นแก่แล้วมันทำงานก่อสร้างไม่ไหว จ้า
ผมเลยขึ้นมาพักอยู่บ้านนอกทำไล่ทำนา
อ่า ลูกกับหลานผมอยู่บ้าน
จะบอกว่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวย่อให้เดี๋ยวเวลาไม่พอ
จะบอกว่าคือจากปี สี่แปด จนกระทั่งถึงปี หก
ตอนที่เรากลับมาทำงานที่บ้านเกิดเราเนี่ยนะคะ
ไม่ได้มีเอกสารไม่ได้มีตำรวจมาที่บ้านเลยถูกต้องไหมคะ

พอโผล่มาถึงปีหกศูนย์วันที่สิบเมษา
ปีหกศูนย์เนี่ยมีตำรวจมาเคาะประตูที่หน้าบ้านตอนเที่ยง เคาะประตูผม คุณอุทัย

คุณอุทัยค่ะเดี๋ยวรายการต้องโฆษณาแป๊บนึง

โฆษณาแป๊บเดียวเดี๋ยวมาให้เล่าตอนปีหกศูนย์สักครู่ค่ะ

เดี๋ยวเดี๋ยวมาถามต่อนะคะเดี๋ยวฟังอาจารย์ปรเมฆแป๊บเดียวนะ
ค่ะอาจารย์อาจารย์ตกลงว่าขั้นตอนเนี่ยคือตกลงอยู่ที่อายการหรืออยู่ที่ตำรวจคะ
คือเท่าที่ตรวจสอบไปนะครับถามไปบอกอยู่ที่ท่านอธิบดีอายการภาค๒
ไม่ใช่สันติบาลสันติบาลคงไม่เกี่ยวอะไรล่ะ
อยู่ที่ท่านอธิบดีภาคสองกำลังตรวจสำนวนโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่มีการสั่งสอบสวนเพิ่มเติม
อายการภาค อายการภาคอธิบดีอัยการภาคสอง
อาจารย์ซึ่งซึ่งเท่ากับว่าเดี๋ยวนะคะคือขั้นตอนตอนนี้เนี่ย
ไม่เกี่ยวกับตำรวจสพพื้นที่ที่ระยองแล้วใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวยกเว้นว่าท่านอธิบดีอายการภาคสองสั่งสอบสวนเพิ่มเติม
ก็ต้องให้ให้บ้านค่ายเป็นคนสอบให้
ซึ่งเท่าที่อาจารย์ตรวจสอบมาคือตอนนี้เนี่ย
อธิบดีภาคก็จะเป็นคนชี้ได้เลย

คืออย่างนี้เดี๋ยวอธิบายระบบให้ฟังก่อนระบบ
คือคดีนี้เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเขาไม่ได้ส่งตัวผู้ต้องหา
เพราะเขาบอกผู้ต้องหาหลบหนี
หาว่าคุณคุณอุทัยหลบหนี
ตำรวจเขาก็ส่งแต่สำนวนมีความเห็นว่าควรสั่งฟ้อง
เนื่องจากมีนายจ้างมีนายจ้างของคุณอุทัยของของผู้ต้องหาตัวจริง
ชี้ว่าเป็นคุณอุทัยสำนวนเป็นอย่างนั้น
ท่านอายการที่ระยองปีสี่แปดก็สั่งสำนวนว่าน่าเชื่อว่าเป็นอย่างนั้น
จึงให้ไปจัดการเอาตัวมาให้ได้เพื่อจะฟังความทั้งสองฝ่าย
แล้วมันก็หายไปจนกระทั่งปีหกศูนย์เนี่ย
จับคุณอุทัยได้มาเขามาส่งที่อายการ
คุณอุทัยก็ให้การแล้วก็ปรากฏว่าอายการที่จังหวัดระยองเนี่ย
ก็ไม่ได้ว่าไม่ทบทวนนะก็เห็นว่าคุณอุทัยบอกคนไม่ได้มา
ก็เลยสั่งสอบสวนเพิ่มเติมสอบสวนเพิ่มเติมคนที่เคยชี้รูปในบัตรประชาชนเนี่ยค่ะ
ก็คือถ้าจำไม่ผิดจะชื่อคุณปิงมึงเป็นนายจ้างของคนขับรถคันนั้น
นายจ้างของผู้ต้องหาตัวจริง นายจ้างของผู้ขับรถตัวจริงนะครับ
ก็ปรากฏนายจ้างคนนั้นเสียชีวิตไปหลังจากที่จับคุณอุทัยได้ประมาณ
ก่อนจับคุณอุทัยได้ประมาณสองเดือน ตายก่อนที่จะจับคุณอุทัย นะครับ อ่า อ่า
อ้าวสอบไม่ได้อายการก็บอกงั้นสอบคนอื่นมาดูซิ
ก็ไปสอบภรรยาของคุณปิงกับลูกน้องของคุณปิง
คนพวกนั้นก็บอกว่าไม่ใช่คุณคุณอุทัยคนนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่อุทัยนี้ เออมันหน้าตารูปร่างไม่ใช่แบบนี้ ไม่ใช่อุทัยนี้
คือสอบมาสวนแล้วอะเท่าที่รู้เนี่ยอายการระยองที่ปีหกศูนย์เนี่ย
รู้สึกเขาจะมีความเห็นว่าควรจะกลับคำสั่งเดิม
ที่เชื่อว่าคุณอุทัยเป็นคนร้ายเนี่ยเป็นผู้ขับรถ
เวลาจะกลับคำสั่งเนี่ยอายการจังหวัดเขากลับไม่ได้
เขาต้องเสนออธิบดีภาค
ท่านอธิบดีภาครับสำนวนแล้วเนี่ยท่านก็เอ๊ะมันเกิดยังไง

ก็ส่งมาให้ตำรวจบ้านค่ายสอบ
ทีนี้กว่าจะสอบมาได้เนี่ยมันก็ใช้เวลา ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ส่งเขาเพิ่งส่งผลการสอบสวนเพิ่มเติมเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ไปให้อธิบดีภาคแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ท่านอธิบดีภาคจะวินิจฉัย
ขั้นตอนพอนึกออกแต่พอมันมาเทียบเป็นระยะเวลา

จะบอกว่าคือคนเขาไม่ผิดไม่ว่าหนึ่งนาทีสำหรับเขามันก็ยาวใช่ไหม
อาจารย์ทีนี้นิดเดียวนะคะคือจนถึงณตอนนี้เนี่ย
คุณอุทัยไม่ต้องทำอะไรแล้ว เดี๋ยวออกมาเอง คือที่คุณ อุทัย
คือคุณอุทัยก็บอกว่าต้องไปรายงานตัว
บอกว่าอายการให้ไปรายงานตัวผมก็ถามน้องอายการที่เป็นเจ้าของสำนวน
เขาบอกพี่ผมไม่ได้ให้มารายงานตัวผมบอกให้โทรศัพท์มาถามก่อน
ถ้าเสร็จจากท่านอธิบดีแล้วถ้าท่านสั่งฟ้องก็จะให้มา
สั่งไม่ฟ้องก็จะมาให้แจ้งให้ทราบ
ถ้าฟ้องก็ได้เอาไปฟ้องถ้าไม่ฟ้องก็แจ้งให้ทราบก็จบ
แต่บอกว่าให้โทรศัพท์มาถามแต่คุณอุทัยอาจจะฟังคาดเคลื่อนหรือเปล่าเลยมาตลอด
อาจารย์ค่ะเดี๋ยวจะกลับมาประเด็นที่คุณอุทัยเขาคุยตั้งแต่ปีสี่แปดเนี่ยนะคะ
ว่าที่บอกเอ๊ะนึกว่าเคลียร์จบแล้วทำไมไม่จบนะคะคุณอุทัยเรามาต่อค่ะ

คุณอุทัยวันที่สิบเมษายนเนี่ยคือวันที่ตำรวจไปที่บ้านคุณอุทัย
แล้วก็จับตัวมาตามหมายจับใช่ป่ะคะ

อ่าตำรวจที่ไปจับเราคือตำรวจที่อุบลใช่ไหมคะ

อ่าอำเภอเคืองในจังหวัดอุบล

เสร็จแล้วเขาจับเสร็จเขาก็ส่งตัวมาให้ตำรวจที่
เขาก็โทรเอาตำรวจที่ระยองมารับตัวผมลงไปครับ

รับรับที่อำเภอเคืองในเนี่ยครับ
คุณคุณอุทัยตกลงได้ถามเขาไหมว่าเอ้าทำไมเรื่องยังไม่จบทำไมยังมาจับอีกมันจบไปตั้งสิบกว่าปีแล้ว
เขาว่าไงฮะ
เขาก็บอกว่ามันคุณเป็นคนหลบหนีคดีเขาบอก

ผมก็พูดให้เขาฟังว่าผมมันก็เคลียร์กันว่ามันจบมันตั้งแต่โน่นแล้ว
ผมก็ไม่ได้หนีผมก็อยู่บ้านผมไม่ได้ไปไหน

เขาก็บอกว่ามันมันไม่ขึ้นหรอกมันเพราะมันผมก็มาตามหมาย
เขามาให้ผมจับผมก็ต้องจับไปที่ตำรวจที่ข้างในเขาบอกอย่างนั้น

ทีนี้ค่ะพอไปถึงแล้วที่คุณที่คุณอุทัยเล่าให้ให้ทางรายการรถปลดทุกข์ฟังเนี่ยคือจะบอกว่า
สรุปแล้วเนี่ยชื่ออุทัยศรีมาเนี่ยไม่ได้มีคุณอุทัยนี้คนเดียวใช่ไหมคะ
ครับผมมันมีสี่คนครับ

ชื่อและนามสกุลเขียนเหมือนกันด้วยใช่ไหมค

นอกเหนือจากนี้ ภรรยาของ นายจ้างผู้ต้องหาตัวจริงก็ไปให้การด้วยว่าไม่ใช่ไม่ใช่อุทัยนี้

เขาไปบอกตำรวจว่าไงฮะเขาไปบอกว่ามันมันไม่ใช่คนอุทัยคนที่ขับรถน่ะมันตัวใหญ่ตัวท่วมขาว

ตอนที่จับผมไปมันห้าสิบกว่าแล้วผมอายุผมอะ
โอ้เด็กกับผู้ใหญ่แล้วเนอะ

รูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกันด้วยใช่ไหมคะ
ไม่เหมือนกันครับมันมีสเก็ตภาพหมดทั้งสี่คนนั่นแหละอยู่นั่นนะเขามาให้ชี้ตัว เอ๊ะคุณอุทัยแล้วแล้วทำไมนายจ้างของผู้ต้องหาตัวจริงเขาถึงชี้เขาถึงชี้คุณอุทัยอะคะ ผมก็ไม่รู้ครับ แต่ว่าภรรยาของคนที่ชี้เนี่ยซึ่งคนนั้นเขาเสีย
ของเขาเนี่ยบอกว่าไม่ใช่ ก็บอกว่าไม่ใช่เขาเขาบอกว่าไม่ใช่ตำรวจก็ไม่เชื่อ
ก็ไปเอาลูกน้องเขามาอีกคนนึง
ลูกน้องคนอีกคนหนึ่งมาเขาเขาเอามา
เขาก็บอกว่าคนนี้ใช่ไหมลุง

ก็พูดเหมือนกันแหละกับยายนะ

เขาก็บอกพูดไปคำเดียวกันกับยายนั่นแหละ

มีคนเสียชีวิตหนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งคนบาดเจ็บ
คนที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเขามาไหมคะ
ผมไม่รู้ครับ
เขาก็ไม่ได้บอกว่าคนไหนบาดเจ็บคนไหนไม่อะไรผมก็ไม่รู้

รู้แต่ว่าเขาเขาตายตายไปคนหนึ่ง อ่า
แต่ที่อ่าแต่คนที่มาชี้
คนที่มาเป็นพยานให้กับคุณอุทัยว่าไม่ได้ทำมีสองคน

แล้วคุณอุทัยรู้ได้ยังไงว่าชื่ออุทัยศรีมาในเมืองไทยมีสี่คนรู้ได้ไงคะ
ก็พี่สุเทพเขากดทะเบียนราชดู

ครับที่ที่เพื่อนเพื่อนพี่สาวผมนั่นกดดูว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กดดูทะเบียนราชก่อน
ประเทศไทยมันชื่อเดียวกันมันมีกี่คนเขาก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน
เขาเลยไปกดว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้มันมีสี่คนเขาบอก
เขากดดูให้ตั้งแต่ตั้งแต่ปีสี่แปดหรือเขากดดูให้ปี
แต่ปีสี่แปดนั่นแหละครับตั้งแต่ปีเกิดปีแรกเลยตอนตอนแรกแรก

รู้มาตั้งแต่วันนั้นแหละตั้งแต่สุเทพกดให้ดูนั่นแหละแล้ว
แล้วอุทัยสี่คนอุทัยศรีมาอุทัยศรีมาสี่คนที่ว่านี้เนี่ย มีคนที่อยู่ระยองไหมคะ

อุบลสองด้วยเอ้าแล้วอีกคนนึงอยู่ไหน

เพชรบูรณ์คน อุบลสอง จันทบุรีหนึ่ง มันก็ครบสี่คนก็บอกอย่างนั้น
นี่นี่ข้ามไปสองขั้นเลยนะคือเอ๊ะทำไมจันทบุรีถึงไม่เรียก
เพราะอยู่ใกล้สุดแล้วอุบลมีสองคนทำไมมาโดนอุทัยนี้ที่อุบลใช่ไหม
ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทีนี้คุณอุทัยค่ะความลำบากของคุณอุทัยก็คือว่าข้อหาที่โดนเป็นข้อหาแรงสองข้อหาเลยคือขับรถชนคนตายกับหนี
อันนี้คดีพูดง่ายนะคะทีนี้ที่บอกว่าเสียเงินเสียทองไปเยอะเนี่ยมันไปเสียขั้นตอนไหนคะ
ที่เอาคนทางบ้านลงไปยืนยันไงรถตู้เขาลงไปสองหนแล้วก็ผมก็ไปเหนือพวกวิ่งเต้นหาอะไรทุกอย่างนั้นแหละที่สิผมจะลงไปรายงานตัวหน่อยกับนายประกันนี้เนี่ย๖๗ครั้งนะ
เดี๋ยวนะจ่ายค่าประกันตัวไปเท่าไหร่คะ
ผมเช่าหลักทรัพย์เขา
เท่าไหร่จ๊ะ

หมื่นค่าเหมารถเหมาลาพาคนไปยืนยันใช่ไหม
ครับค่ากินค่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ

แล้วผมก็ขายที่ไปมันไม่มีที่จะไปเอาผมก็ขายที่ผม

ไปเที่ยวหนึ่งเที่ยวหนึ่งมันหมดไม่ใช่น้อยครับ
เข้าใจค่ะ กินด้วยค่า
เดินทางค่ารถค่าอะไรเขาเราเราต้องรับผิดชอบเขาที่เขาไปด้วยนะ
ใช่ใช่เขาเหมือนกับไปเป็นเพื่อนกันด้วยไปช่วยยืนยันด้วยใช่ไหมคะ

ทีนี้คือทั้งเงินที่ใช้ประกันตัวนะคะเงินที่ใช้เดินทาง
รวมแล้วประมาณสามแสนก็หมดทรัพย์สินไปเยอะ

ก็ขายที่ไปอีกแปลงหนึ่ง อืมคุณ
ว่าทั้งทั้งตำรวจอายการเนี่ยบอกว่าเราเราจะไป เอ่อเรียกร้องเยียวยาได้จากที่ไหนบ้างคะ

อะไรจะ ยังก่อเจ้า ยุติธรรมจังหวัด
แต่มีที่ให้ไปใช่ไหม

กระทรวงยุติธรรมที่จังหวัดอุบลใช่ไหมคะ
ครับครับไปไปปรึกษาเขาเขาบอกว่า
เขาคิดเป็นเป็นค่ารถเดินทางแค่นั้นเขาบอกอืม
เยอะไปมันก็ไม่ได้มันก็ได้นิดหน่อยมันว่าไม่ได้มันก็ไม่ใช่
บอกก็ได้นิดนิดหน่อยพ่อ อ่านิดหน่อยแต่ได้ไหม สามพันสี่พันห้าพันไปอย่างนี้ มันไม่คุ้มกับที่ผม
ยไปอะเข้าใจค่ะเข้าใจครับ
ผมก็อยากจะถามว่าเขาว่ามันคนที่ที่ตัวผมเขาตาย
ไปแล้ว แล้วผมผมอยากจะถามว่า ถามทนายว่าว่ามัน ผมอยากจะถามว่า ผมไม่ได้ไม่ได้ฟ้องเอากับคนตาย ผมอยากจะฟ้องกับคนที่ทำสำนวนของผม มันจะได้ไหมผมอยากจะถามอย่างนี้ครับ อ่าอันนี้ที่

ถามให้เลยอาจารย์

ผมว่าเรื่องนี้ที่เราพลาดกันอยู่เนี่ยนะ

แต่ว่า คนตำรวจที่ชื่อสุเทพเนี่ยแนะนำผิด
นำแนะนำคุณอุทัยนี้ผิด
คุณสุเทพต้องแนะนำให้คุณอุทัยเนี่ยไปพบตำรวจ
แล้วก็เอาไอ้เนี่ยไปให้ดูนะครับ

เอาหลักฐานว่ามีสี่คนให้ดู

สอบสวน ครับ มันเป็นอย่างนี้ครับ คุณคุณสุเทพนะก็
ถามถามว่าจะให้ผมกับอุทัยลงไปไหม
ที่ตำรวจนั่นแหละ ตำรวจบ้านค่ายโอ้ยไม่ ครับ
มาครับมันแค่แค่
นี้ผม ยอมความกันไปแล้วมันก็เสร็จเขาบอกอย่างนี้
พี่สุเทพก็บอกผมว่าไม่ต้องไปเขาเขาเคลียร์ให้เองเขาว่าอย่างนี้

ทีนี้เอางี้ค่ะคือรายละเอียดมีเยอะ
ครูไทยเอางี้นะเอาเอาคร่าวก่อนนะอาจารย์เอางี้

พอจะทำได้มากกว่าที่ได้เป็นหลักพันไหมคะ

คือไม่ถูกจำคุกเลยนะ

หรือไม่ถูกจำคุกในระหว่างการพิจารณาคดี

เพราะของการการให้ความช่วยเหลือผู้ต้องหาในคดียา

ทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยที่ยุติธรรมจังหวัดเขาบอกมาเนี่ย
ก็คงจะได้ค่าใช้จ่ายบางส่วน
ซึ่งไม่มากมากกว่านี้มันก็ไม่ได้
ทีนี้ถ้าจะไปฟ้องตำรวจที่ทำ

ผมก็ว่าตรงนะจริงที่ออกไม้จับเนี่ย
เพราะข้อหาว่าคุณอุทัยนี้ไม่ไป
แต่คุณอุทัยกำลังบอกพวกเราว่า

จะจริงจะเท็จประการใดเราไม่ก้าวล่วง

คุณอุทัยทำอะไรได้มากให้ได้มากที่สุดคะ

ก็อยู่ได้แค่นี้แต่ผมแนะนำคุณอุทัยอันนั้นนะ

และถ้าคำสั่งของท่านอธิบดีภาคกลับมา
เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ต้องไป
ผมแนะนำมาอีกอันหนึ่งนะคุณอุทัยไม่ต้องมาเนี่ย
ถ้าไม่รู้ยังไงก็ไปที่สำนักงานในการจังหวัดที่อุบลก็ได้
ให้อายการจังหวัดอุบลโทรมาถามก็ได้
เราบริการให้ได้ตรงนี้จะได้ไม่ต้องเดินทาง
เสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางทั้งหมดเยอะ
ข้อแรกคือไม่ต้องไม่ต้องไปแล้ว
คุณอุทัยจ๋า โทรไป คุณอุทัย จ้า โทรศัพท์ก่อน ครับผม
เราไปหาอายการที่อุบลบอกให้อายการที่อุบลลองโทรถามให้หน่อย
อายการ ภาค อ่า เออ ก็ได้ได้ ถามไปที่ถามไปที่ระยอง
ถามไปที่ระยอง อะ และระยองเขาจะตรวจสอบให้
สองเอางี้ถามแทนนะความหมายคือว่า
จะฟ้องเอาเอาความจากใครได้บ้างคะ
ฟ้องคือผมมองว่าตอนที่ออกมาสี่คนเนี่ยนะสี่คนเนี่ย
แล้วก็ไม่รู้ว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยสอบทั้งสี่คนหรือเปล่า
ที่จอมขวัญพูดเมื่อสักครู่ คนที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด ค่ะ
คือคนที่น่าจะอยู่จันทบุรี แต่คำถามว่าทำไมคุณปิง อ่า
ซึ่งเป็นนายจ้างของผู้ต้องหาตัวจริงเนี่ย อุทัยตัวจริงเนี่ย
คงคงสอบสวนผู้ต้องสอบสวนในปิงและในปิงก็คงบอกว่าชื่ออุทัย
แล้วตำรวจก็คงเอามาให้ดู ทีนี้ตำรวจที่สอบวันนั้นน่ะ
ยังอยู่หรือเปล่าประเด็นเกษียณหรือยัง
แต่คำถามที่น่าสนใจที่สุดว่าแล้วทำไมนายปิงมีสาเหตุอะไร
ต้องไปชี้คุณอุทัยคนนี้ เออคุณคุณอุทัยรู้ไหมว่าทำไม
ทำไมคุณปิงอะในจ้างคนที่ ขับรถชนคนตายตัวจริงเนี่ย
ทำไมเขาไปชี้ตัวคุณอุทัยอะคะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ อืม
เพราะผมก็เห็นแต่หมายหมายหมายสารมาครับ ไม่ทราบ อืม
แต่ถ้าให้ผมสันนิษฐานนะคุณอุทัยฟังให้ดีนะ
ผมถ้าผมสันนิษฐานนะว่าลูกน้องของคุณปิงเนี่ย
ชื่ออุทัยศรีมาจริงแต่ไม่ใช่คนอุทัยที่เรากำลังคุย
อ่า ทีนี้อาจจะเป็นไปได้ไหมอันนี้อันนี้อันนี้ขออนุญาตว่าเสนอความเห็นนะ
ไม่ใช่ว่าจริงหรือไม่จริงแต่บางทีมีทางเดียวที่เป็นไปได้
จากประสบการณ์ทำคดีนายจ้างประสงค์จะช่วยลูกจ้าง
ก็เลยชี้ให้มันไปไกลเสีย เพราะมันมีสี่คน
ก็เลือกเอาที่อุบลแหละมันมีสองคนก็ยังสับสนอยู่
แต่อุทัยตัวจริงอาจจะอยู่จันทบุรีหรือเปล่าล่ะ
เพราะนายจ้างจะช่วยลูกจ้าง มากกว่าอย่างอื่น คือ
คุณอุทัยคนนี้เนี่ยนะคะคือถ้าสมมุติจะเรียกร้องเนี่ยต้อง
ต้องไปเรียกร้องที่ตำรวจซึ่งต้องไปสาวด้วยนะ

หรือว่าไปร้องที่อุทัยศรีมาตัวจริงที่ทำ
หรือไปร้องที่ครอบครัวของคุณปิงเพราะว่าตอนนี้คุณปิงเสียชีวิตแล้ว
ถ้าจริงต้องคุณปิง
ครอบครัวก็ไม่ได้ต้องร้องเอาโทษกับคุณปิง
ที่อาจจะมาให้การเท็จถ้าถ้าอย่างที่ผมคิดนะ
ถ้าเขาต้องการปกปิดลูกจ้างของเขาจริงเนี่ย
นี่คำถามที่คุณจอมขวัญถามผมตั้งแต่ทีแรกเลย
ว่าเราไปชี้ต่ออีกสามคนได้ไหม นี่คือประเด็นไง
ภรรยาคุณปิงไปชี้ได้ไหมว่าไอ้สามคนเนี่ยใครมีรูปร่างที่เหลือเนี่ย
ใครมีรูปร่างคล้ายที่สุด คุณคุณอุทัยคะ
คือพยานพยานที่ไปบอกว่าคุณอุทัยศรีมาท่านนี้เนี่ย
ไม่ได้ทำเป็นอีกคนนึง
คือตกลงตำรวจได้จับตัวจริงไหมยังคะ
ไม่รู้ ครูไทย จ้าตำรวจเขาบอกไหมว่าเขาได้ตัวคนที่ขับรถ ครับผม
ชนคนตายจริงจริงมายัง เขาไม่ได้บอกผม
แล้วเขาก็มาให้ยายคนนั้นชี้ภาพที่มีอยู่
แล้วชี้ไหมเขาเขาไม่ให้ชี้ครับเขาอาจจะ
แต่ลูกสาวเขาเขาถามแต่ลูกสาวผมว่าคนนี้ใช่พ่อหรือเปล่า
คนนี้ใช่ลูกก็บอกว่าไม่ใช่พอมา
สาวผมบอกว่านี่นี่พ่อผมคนนี้ แต่สามคนนั้นลูกสาวบอกว่าไม่ใช่
นี่นี่พ่อผมเป็นคนคนนี้พ่อแต่ก่อนมันหนุ่มนะ
หนุ่มยังไงก็ไม่เปลี่ยนหน้าลูกลูกสาวผมบอก อ่าเดี๋ยวก่อน
อ่าเข้าใจเข้าใจแต่คือไม่ไม่ได้มีการชี้อีกสามคนว่าคนไหนเป็นคน ขับรถ ยายยายไม่ได้ชี้ครับ
ชี้แต่ตัวผมบอกว่าไม่ใช่แล้วเขาไม่ได้ชี้ภาพสเก็ต อ่า
อืมก็คือภรรยาคุณปิงเนี่ยกับลูกชี้ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คุณอุทัยคนนี้
คือครูปีชาคนนี้ไม่ใช่แต่ไม่ได้ชี้ว่า อีกสามคนไม่ใช่หรือไม่ใช่
ทีนี้อาจารย์เอางี้สั้นเลยคือก็บอกให้ครูไทยทราบก็ได้นะคะ
คือยากยากที่จะได้กลับมาทั้งเกือบเกือบสามแสนที่เสียไป ยากแน่นอน
ถ้าจะได้ก็น่าจะได้ตามที่ยุติธรรมจังหวัด เขาบอก นะ อันนี้ตามปัญหาว่าเราอยาก
คือถ้านั่งมองแล้วท่านเสียหายผมก็รู้ว่าท่านเสียหายนะแต่ว่าถามว่าจะทำยังไง
ตอบไม่ได้จริงๆตรงนี้แต่ว่า หนึ่งเพราะว่าวันนี้เราเห็นแล้วว่าความไม่เข้าใจทางด้านกฎหมายของทุกฝ่ายอืม
นะครับแม้แต่คุณสุเทพหรือแม้แต่พนักงานสอบสวนชุดแรกไม่ได้ว่าชุดปัจจุบัน
ชุดแรกสอบครบไหมควรจะเรียกสามคนนั้นมาดูตัวไหม
ลูกน้องคุณอายุเท่าไหร่มันมีมันต้องมีหลายเรื่องนะครับ อ๋อ

คุณสุเทพไม่ใช่พนักงานสอบสวน

เขาก็เลยแล้วพูดกันตรงนะ

มันก็เตะออกไปเลยไง

ที่จะได้ทั้งจำนวนที่เสียไปกลับมานะคะ
แต่อย่างน้อยที่มันชัดเจนนะวันนี้ที่

มาในช่วงเป็นสิบปีก็จะบริสุทธิ์แล้ว นะคะ ครับ ครับ

ไม่รู้จะทำไง ไม่รู้ไปทางไหนเลยอะ

ซึ่งครอบครัวก็รับช่วงต่อเรื่องนี้ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ส่วนพนักงานสอบสวน

คือตอนนี้ถ้าสมมุติมันไม่ได้เป็นตัวเงินแล้ว
คิดว่า อะไรที่มันพอจะเยียวยาความรู้สึกเราได้บ้าง

ผมไม่อยากอยู่นานแล้วก็มา
ทำล้างคดีให้หมดให้มันจบเร็ว

ครับผมจะได้ไปไหนแล้วมันก็สบายใจครับ อ่าอ่าครับ

แต่ไอ้นี่อย่างเดียวผมวันไหนผมจะเข้าตาราง

อาจารย์เขาได้คุยกับทางอายการจังหวัด
แล้วนะคะซึ่งเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะยาวเป็นปีอะ อะไม่น่าจะยาวเป็นปีไม่น่าจะยาวเป็นปีเดี๋ยวช่วยเร่งให้ด้วย ไม่ถึงไม่ถึง
จริงก็ไม่เกี่ยวนะ นะเดี๋ยวช่วยตามให้ด้วยค่ะคุณอุทัยเดี๋ยวทางไทยรัฐช่วยตามให้ด้วยนะคะ
นะอย่างน้อยให้คดีจบเร็วเนอะ ค่ะคุณอุทัยขาขอบคุณมากเลย ครับผม เล็กได้น้อยผมก็ไม่ว่า
ขอให้คดีผมผมมันจบเร็วๆผมจะได้สบายใจไปหน่อยครับครับอ่ายังไงครูอุทัยขอบคุณมากเลยที่วันนี้เล่าให้ฟังนะคะ
แต่อาจจะช่วยช่วยตามแล้วก็โทรไปบอกได้ว่าถึงตอนนี้แล้วนะ
เนี่ยไม่แน่สิ้นเดือนนี้หรืออย่างช้าสิ้นเดือนหน้าก็น่าจะจบได้

อันนี้ผมไม่รู้ว่าท่านจะจบยังไงแต่ว่าอธิบดีท่านสั่งเร็วไม่ต้องห่วง
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะ แจ้งท่านอธิบดีอายการภาคสองว่า

คือเราก็ช่วยนะเราก็ช่วยเท่าที่ทำได้ครับ

คุณภาคภูมิและคุณเขมสอนรออยู่แล้วนะคะ